คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ายังคงน่าเป็นห่วงสำหรับสถานการณ์ไฟป่า
เทือกเขาบรรทัศน์จังหวัดตราดนะคะเพราะว่าบางจุดเนี่ย
แม้ว่าจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วแต่สิ่งที่เป็นผลกระทบต่อเนื่อง
นี่ไงภาพปรากฏเลยค่ะ หมอกควันลอยปกคลุมทั่วจังหวัดแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ประชาชนคนในจังหวัดเดือดร้อนกันจริงค่ะเป็นความคืบหน้านะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงขนาดหนึ่งหมื่นลิตรก็ต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ไฟป่า
อย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิดโดยเฉพาะบริเวณที่ บ้านท่าเส้น
ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดตรงเนี้ยยังคงมีไฟป่าติดอยู่นะคะ
ในพื้นที่แล้วก็เป็นจุดที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปดับไฟป่าได้ด้วย
เพราะว่ามีวัตถุระเบิดจำนวนมากในยุคสงครามเขมรแดงตอนนั้นนะคะ
ก็เกรงว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ปลอดภัยได้ล่าสุดค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาสั่งการให้สนับสนุนนำเครื่องบินบรรทุกน้ำ
ไปช่วยแล้วนะคะจุดที่หนึ่งก็คือบริเวณด้านหลังโรงเรียนบ้านคลองมะนาว
ซึ่งอยู่ใกล้กับชุมชนแล้วก็โรงเรียนส่วนจุดที่สองอยู่ที่บริเวณด้านหลังแคมป์คนงานไทยพิพัฒน์
เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือค่ะไปตักน้ำจากอ่างเก็บน้ำบริเวณบ้านคลองมะนาว
เข้าไปดับไฟป่าทั้งสองจุด มาดูเรื่องของสภาพอากาศผลกระทบกันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำคอยดักจับหมอกต่าง
ควันต่างช่วยลดผลกระทบจากควันไฟป่า
มีการแจกจ่ายหน้ากากอนามัย หนึ่งหมื่น ชิ้นให้กับประชาชนคนในพื้นที่ด้วย
อันนี้จุดที่จังหวัดตราดไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะ
เป็นห่วงเช่นเดียวกันนะคะที่ปราจีนบุรี
สถานการณ์ไฟป่าบนยอดเขาสมปูนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานจำนวนกว่าสามร้อยนาย
โอ้โหคุณเห็นไหมควันเยอะมาก
ต้องเดินเท้าเข้าไปในบริเวณพื้นที่ที่ต้องมีการต้องการที่จะดับไฟป่า
พร้อมกับใช้เฮลิคอปเตอร์ทยอยลำเลียงเจ้าหน้าที่
ส่งเข้าไปในพื้นที่บนเขาด้านบน

ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องต้องใช้เฮลิคอปเตอร์
ตักน้ำในอ่างรืนัยแล้วก็
ค่อยโปรยไปแบบนี้ค่ะ
ดับไฟป่าเนอะ ส่งใจช่วยสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วกันนะคะ
แต่ว่าต้องระวังเรื่องของระเบิดด้วยนะคะ ค่ะ